ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย

บ้านด้วยสมอง สวัสดีคุณผู้ชม
ต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้า
วันนี้พฤหัสบดีแล้วนะคะ

อยู่ประเทศไทยนี่เราต้องระมัดระวังนะ

ระวังในที่นี้คือหมายถึง
คุณอ่านดูข่าวไหมที่เชียงราย

คือผมว่าไม่ใช่ยิงผิดตัวนะครับ

ผมต้องอธิบายให้ท่านผู้ชมซะก่อนว่า

ในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่หลายประเภทนะครับ
บางคนอาจจะเรียก ด่านลอย
ด่านลอยก็คือประเภทที่อยู่เนี่ย
มีตำรวจโผล่ออกมา
คือไม่ได้มีกลวยตั้งไม่ได้มีป้ายไฟ

ท่านผู้ชมก็ขับรถขับลาการขับขี่เนี่ย
ผู้ขับขี่ก็ต้องทราบใช่ไหมครับว่าด่านประเภทไหน
ไม่ใช่อยู่ก็มีด่านลอยขึ้นมา
คำว่าด่านลอยคืออยู่ก็โผล่ออกมา

ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้นะฮะ
ผมคุยกับท่านรองโฆษกพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะ

พัฒนาเจริญนะท่านก็บอกว่าถ่ายคลิปได้เลย
แหมบางทีมันก็มืดนะ

แต่ว่าคลิปนี้มันดันเป็นคลิปหน้ารถที่เชียงรายเนี่ยนะฮะ

แฟนกันมากลับมาเยี่ยมบ้านที่เชียงรายกำลังขับไปเชียงใหม่
คนขับเป็นผู้ชายคนนั่งข้างเป็นผู้หญิง
เป็นแฟนกันขับผ่านด่านด่านหนึ่งนะครับ
ซึ่งต่อมาเนี่ยทางตำรวจที่เชียงรายใช่ไหมครับ
เขายอมรับว่าเป็นด่านของฝ่ายปกครองนะครับ

แต่ว่าดูจากคลิปนี้เสียก่อนนะฮะ
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถชนกำแพง
คือถ้าฟังในคลิปนะคุณผู้ชมก็คือจะเป็นขับผ่านมาอะมีเสียง ขับผ่าน

ด่านนี้มีไฟหน่อยนะ ก็ผ่านไปไม่ได้มีใครโบกเรียกไม่ได้มีเนี่ยเขาก็บอกให้พาให้ไปอะ
แล้วก็กี่นัดคุณมิ้น
ได้ยินเสียงปืนครั้งหนึ่งค่ะ

เข้าที่ท้ายทอยใครครับก็คือคนขับนะครับ
เป็นผู้ชายอายุสามสิบห้าปี

เป็นผู้รับเหมาทำงานอยู่ที่จังหวัด
ระยองกลับมาเยี่ยมบ้านเป็นคน เชียงรายแล้วครับ อืม

จากเชียงรายมาเชียงใหม่ผ่านด่านนี้แหละครับด่านนี้

ที่เรียกว่าอะไรครับคุณมิ้นครับ

ด่านจริงด่านตรวจก็แยกย่อยไปอีกใช่ไหม
ไหมคะแอลกอฮอล์กับยาเสพติด มีด่านตรวจ ครับ

มีด่าน ที่ตำรวจที่เชียงราย

ด่านนี้เป็นด่าน

ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ตั้งด่านได้นะ

ของฝ่ายปกครองต้องขออนุญาต

หรือผู้ว่านะครับ

ซึ่งผมจะต้องอธิบายให้ท่านผู้ชม

มันมีหลายด่านใช่ไหมคะ โอ้โห

ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่รู้ทำไมด่านเยอะอย่างนี้
คนไทยชอบมีอะไรเยอะเนอะ

ด่านประเภทแรกนะครับท่านผู้ชมครับ

ประเภทแรกเอาเข้าใจแบบบ้านแล้วกัน

เป็นสถานที่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นจับกลุ่มความผิดนะฮะ

จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคง

อันที่สองที่มีนะฮะ

เห็นไหมมีจุดตรวจ
ครับ คนละประเภทเลยครับ
จุดตรวจหมายถึงสถานที่ที่เจ้าเจ้า
พนักงานตำรวจออกปฏิบัติการตรวจค้นโดย

แต่ต้องไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็หมายความว่าอันนี้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมนะครับจุดตรวจ
นะฮะพูดง่ายชั่วคราวล่ะครับมีอีกครับยังไม่จบครับ
จุดสกัด เอาให้พอ
สกัดครับจุดสกัดเป็นยังไงครับ
ก็ตำรวจออกปฏิบัติหน้าที่การตรวจค้นจับกลุ่มผู้กระทำความผิด
เหตุเพราะเกิดเร่งด่วนจุดสกัดเนี่ย
ต้องยกเลิกเมื่อเสร็จภารกิจ

มีภารกิจถึงจะมีแล้วพอเสร็จภารกิจก็ต้องเลิกเลย
ถูกต้องครับแหมคุณมิ้นนี่ก็เก่งนะ
หนูรอเรียนจากคุณชุวิตเนี่ย

ด่านอะไรด่านปกครอง

ปกครองก็คืออาสา

อาสาสมัครผู้ใหญ่บ้าน

อืม
ตำรวจเขาบอกพกปืนได้เพราะปฏิบัติหน้าที่
เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานอะไรต่าง
อยู่ในพื้นที่นะฮะพกปืน
ที่เชียงรายเนี่ยนะมีกันเจ็ดคน

เขาไปเจอขวดเหล้าขวดเบียร์

มีด่านตรวจที่เชียงรายนะ
ก็เรียกฝ่ายปกครองด่านตรวจเอาละ

ก็แสดงว่ามีด่านตรวจมีจุดตรวจ
มีจุดสกัดนะครับ

จุดตรวจจุดสกัดในเขตเดินรถทางหลวง

อื่นนะฮะจุดตรวจอื่น

ท่านผู้ชมครับก็คือจะมีด่านตรวจ

เอาทีนี้กรณีของที่เชียงราย

แหม่กำลังมาเลยเทรนด์นี้ ก็คืออ่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนึ่งในเจ็ดนั่นให้การว่ายิงขึ้นฟ้า นะโอเค ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะอืม
การยิงขึ้นฟ้าในธรรมนองเดียวกับที่ คุณเสกยิงนะปึ้งปั้งปั้งปั้งนะ
ถามว่าตามหลักการฟิสิกส์เนี่ยนะผมต้องพูดนิดหน่อยนะ นะหลักการคำนวณ นะฮะเออต้อง ต้องต้องต้อง มีต้องมี
ไหนเรียนมาคงไม่มีใครยิงในแนวตั้งฉากแบบนี้นะฮะการยิงคงจะเป็นการยิงแบบนี้
สังเกตไหมฮะยิงอย่างนี้นะยิงอย่างนี้เพราะฉะนั้นการยิงอย่างนี้
ครึ่งวงกลมนี่นะหมายความว่าเริ่มยิงตรงนี้นะครับ
เขาจะไปตรงนี้นะระยะทางจากตรงนี้ถึงตรงนี้เท่าไหร่ครับ
เขาคำนวณได้มีถึงสามถึงสี่กิโลเมตรครับก็หมายความว่าถ้ามีด่านที่ตรงนี้นะฮะ อ่า
รถนี่แค่ไปแค่สิบเท่าที่เห็นในคลิปเนี่ยไปแค่สิบกว่าเมตรเนี่ย
ก็โดนยิงแล้วไม่ได้ถึงสามมันไม่มีการยิงแบบนี้ครับอย่างนี้และอย่างนี้
อันนี้ไม่มีถูกไหมครับลักษณะเป็นการอย่างนี้คือตามฟิสิกส์เลยนะฮะ
ตามที่เขาคำนวณเลยระยะความเร็วเนี่ยเขาบอกว่าเร็วกว่าเครื่องบิน
เครื่องบินบินเนี่ย๑๐๘๐ประมาณพันกิโลเมตรต่อชั่วโมง
หัวกระสุนเนี่ยไปเร็วกว่านั้นอีกครับอ่าระยะความสูงเนี่ยเขาบอกว่าสูงมากกว่าดอยสุเทพซะอีก
ความสูงเนี่ยนะดอยสุเทพสูง สองจุดห้า กิโลนะก็แสดงว่ากระสุนเนี่ยขึ้นไปสูงมากกว่าดอยสุเทพฮะไปถึง สาม กิโลได้นะ
ตรงนี้สามกิโลแ ถมไป ไปไกลถึง สามสี่ กิโลเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ฮะกว่าจะขึ้นถึง เออ
ที่รถเนี่ยแค่ผ่านด่านมาแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเนี่ย จะมีการยิงขึ้นฟ้าแล้วกระสุนตกลงไป นะฮะ เออ
เหตุผมคิดว่านะฮะคุณมิ้นครับตอนขับกลางค่ำกลางคืนเนี่ยด่านมันก็มืดนะ
เขากำหนดด้วยนะครับ เขากำหนดด้วยว่าด่านเนี่ยจะต้อง มีเครื่องหมายจราจรคำว่าหยุดที่ด่านหรือที่จุดตรวจเนี่ยโดยให้เป็นไปตามมาตรฐานด่านตรวจจุดตรวจนะ
นอกจากนั้นในเวลากลางคืนนะไฟแสงสว่างต้องมองเห็นอย่างชัดเจนในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร

และจะต้องมีข้อความกำหนดมีแผ่นป้ายแสดงข้อความหากเจ้าหน้าที่ พร้อมเบอร์โทรศัพท์
โอ้โหอันนี้เขาระบุไว้เยอะเลยนะ
เอียดมากแต่ว่าเมื่อสักครู่ในคลิปจริงก็พอจะเห็น

แล้วถ้าเกิดโบกอย่างนี้หยุดหรือว่าไป

ส่วนใหญ่ถ้าหยุดเอาที่กรุงเทพเราเจอกันถ้า
ถ้าตำรวจจะโบกให้เราอยู่คือเขาจะยื่นมากั้นไว้อย่างนี้
แล้วก็จะขยับตัวมาขวางทางเรานิดนึงแล้วกั้นไว้อย่างนี้
นั่นคือหยุดแต่เมื่อสักครู่ที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นอย่างนี้เนอะ

คุณมิ้น เห็นเยอะไหม? ไม่แน่ใจ

แสดงว่าเราต้องการเรากลัวป้องกันอาทยากรรมต่างนะ

อันนี้ไม่ใช่เกิดเหตุการณ์แรกนะครับท่านผู้ชม

มีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เกิดขึ้นแล้วครับ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุน
โดยใหม่นิสสันโนวาร่า Black Edition

ผู้ชาย อ่า

เหตุการณ์ที่ประเภทนี้ในธรรมนองนี้เนี่ย

ก็เกิดขึ้นที่สกลนคร

ถ้าจำได้ก็เป็นนักศึกษา

เรียนวิศวะอยู่ด้วยนะครับ อืม

เข้าใจว่าเป็นรถแจ๊ดนะฮะไปกับเพื่อนสองสามคนขับผ่านไป
แล้วก็มีตำรวจมากวักมือให้หยุด
ตำรวจก็คงไม่ทราบนะครับเพราะขับรถนะฮะ
ปรากฏว่าเด็กนักศึกษาพร้อมกับเพื่อนก็กลัวตกใจ
ก็ขับรถหนีก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
กระสุนก็เข้าที่ท้ายถอยเช่นกันเลยครับ แบบเดียวกันเลยกับคนขับเนี่ย แบบเดียวกันเลย
ถูกที่ท้ายทอยเสียชีวิตเด็กนักศึกษาท่านนั้นเสียชีวิต ต่อมาก็มีการไป ไปที่โรงพยาบาล
และก็พบยาเสพติดซึ่งก็มีเถียงกันแล้วครับว่าเป็นคนโดนยนยัดยา
กรณีของที่เชียงรายนะฮะผมอยากจะพูดนิดนึงว่า
ถ้าเกิดไม่มีกล้องหน้ารถ
ถ้าไม่มีกล้องหน้ารถนะครับท่านผู้ชมครับ
หรือไม่มีหลักฐานใดที่ปรากฏออกมา
เช่นขับรถไปคนเดียว
ไม่มีแฟนนั่งอยู่ด้วย
หรือไม่มีกล้องหน้ารถ
ก็อาจจะโดนยัดยาเสพติดได้หรือเปล่า
นี่คือข้อสังเกตของชาวบ้านที่โดยทั่วไป
ที่ต้องระมัดระวังเป็นอย่างสูง
เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยถามว่าตั้งด่านไปเนี่ย
ตั้งไปแล้วพอรถผ่านไปเนี่ยมีเสียงกระสุนนะฮะ
และผู้ขับเนี่ยเสียชีวิต
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
ไม่ได้ว่า คนที่ขับขี่ทั่วไปเนี่ย
ในต่างจังหวัดในชนบทนะฮะก็ต้องระมัดระวัง
เพราะว่าถ้าอยู่ในกรุงเทพมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าขับผ่านไปในชนบทเนี่ยจู่มีด่าน
ที่เขาบอกว่าเป็นด่านฝ่ายปกครองด่านฝ่ายปกครอง
ต้องสอบถามเลยครับว่าเขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นตำรวจบ้าน

อันนี้ก็ต้องสอบถามครับเพราะว่าอยู่จะนึกจะตั้งด่าน
ก็จะไปตั้งได้ยังไงล่ะครับมันไม่ใช่ว่าตั้งตามใจได้

ข้อที่สองเนี่ยถามว่าทำไมถึงมีแอลกอฮอล

กองเต็มเลยหลังด่าน กองอยู่นะฮะถ้ามีลักษณะแบบนี้เนี่ย
เราห้ามไม่ให้คนขับขี่ ดื่ม แอลกอฮอล์ แต่คนตรวจ ดื่มซะเอง ดื่ม อืม ดื่มซะเอง นี่
นี่โดนทั้งตั้งแต่ดื่มในขณะปฏิบัติหน้าที่ไปอีก
ข้อที่สามคุณมิ้นครับถ้าเกิดขับไปเนี่ยและถ้าไม่จอดเนี่ยถึงยิงไหม
คือเรื่องนี้ถกเถียงกันอยู่ว่าเกินกว่าเหตุไหม

อะไรก็แล้วแต่เถอะครับนะถามว่าต้องยิงไหม
เมื่อวานี้ผมพูดเรื่องอะไรครับเรื่องอาวุธปืน

อาวุธปืนอาวุธปืนเนี่ยถ้าพูดแบบบ้านเลยนะครับ
ก็อย่างที่ผมบอกอธิบายคือหนึ่งมีสองพกทำไมครับ

แค่นี้เองล่ะครับไม่มีอะไรมากกว่านี้
จะมีเนี่ยถามว่ามีได้ก็ต้องซื้อ
ซื้อเขาก็ต้องมีใบอนุญาตให้ซื้อ

เมื่อมีนะมีมันก็มีอยู่สองอย่างคือมีทะเบียนกับไม่มีทะเบียน
มีทะเบียนนะไม่มีทะเบียนไม่มีนะ
มีทะเบียนแล้วผิดมืออีก

อ่าผิดมืออีกนะถ้าไม่มีไปเลยสิบปี

สิบปีผิดมือห้าปีพก ไปในที่เมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุจำเป็นเหตุอันควรผมก็บอกแล้วเหตุจำเป็นเหตุอันควร

เช่นไปตามผู้ร้ายเนื่องจากควายหนีไปหรือว่าย้ายบ้านไฟไหม้

หรือเอาไปซ้อมถ้าไม่มีเหตุอันควรกี่ปีครับ

ปียิงจริงเนี่ยอย่างกรณีคุณเสกเนี่ยยิงเนี่ยมันเป็นแค่ระหุโทษ
เพราะว่ามีทะเบียนนะฮะ
แต่พอยิงแล้วไม่รับเขาก็เลยออกหมายจับเพราะว่ามีโทษนะฮะ
เรื่องยิงเนี่ยมันมาจากการพกเพราะว่าพก
ก็มันห้าปีมันเกินห้าปีเขาเลยออกหมายจับ
กลับมาที่เชียงรายถามว่ากรณียิงเนี่ยยิงเพราะอะไรครับ
รถผ่านไปเนี่ยถึงขนาดยิงเลยเหรอ?
แล้วเขาไม่ได้ขับเร็วด้วยดูจากในกล้อง
นะขนาดยิงเลยเหรอ คือแฟนเนี่ยให้การบอกว่า
เขาได้ยินตอนที่กลุ่มคนที่ด่าเนี่ยกรูมาที่รถเนี่ย
แฟนสาวได้ยินบอกว่าพูดกันทำนองเหมือนกับว่า
สกัดรถที่ยาเสพติดแต่ยิงผิดตัว อืม นะ
ก็คุณคุณจะสกัดเนี่ยคุณถึงขนาดว่าต้องยิงเลย
แล้วคุณจะมั่นใจได้ยังไงประชาชนเนี่ยขับขี่รถไปเนี่ย
รถว่าสีขาวหรือสีดำนะฮะกลางค่ำกลางคืนนะฮะ
ถูกขนาดถูกยิงอย่างนี้และถ้าเกิดไม่มีกล้องหน้ารถ
ไม่มีคนไปด้วย แล้วเกิดคนเดียวแล้วเกิดเขาเฮ้ย ใครจะเป็นพยาน
ยิงอย่างนี้ก็ยัดยาไปซะ ห้าเม็ดสิบเม็ด จะได้จบจบ
แล้วก็บอกว่ามาตั้งด่านสกัด ยาเสพติด อย่างนี้ได้ไหมครับ?
กรณีแบบนี้ถือว่าเป็นการยิงตำรวจเขารู้สึกว่าจะมามอบตัวแล้วนะ
ใช่ค่ะมาแล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ นะเป็นผู้ ช่วยใช่ไหมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
เป็นผู้ช่วยนะผู้ใหญ่บ้านนะโดนข้อหาอะไรคุณมิ้น
สองแปดแปดใช่ไหม สองแปดแปดฮะฆ่าคนตายโดยเจตนา
ทีนี้การฆ่าคนตายโดยเจตนาเนี่ยถามว่ายิงไปโดยเล็งเห็นผล
ก็คุณยิงไปที่รถอะ แล้วไม่มีคนนั่งอยู่ในรถด้วย
นะเป็นเล็งเห็นผลแล้วยิงไปเอ้ายิงไปปุ้งปุ้งปรากฏว่าไปโดนที่
ท้ายถอยเขาการอ้างว่าไปยิงนะปืนขึ้นฟ้าอะไรเนี่ยนะ
คงฟังไม่ได้เพราะฉะนั้นลายนี้สู้ได้ไหมสู้ได้ไหม
บอกว่าผมทำหน้าที่ผมเห็นรถเนี่ยวิ่งผ่านด่านไปกวักมือเรียกไม่
หยุดนะก็เข้าใจว่าเป็นรถคนร้ายนะเป็นคนเป็นรถที่อ่า
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะเห็นว่ารถเนี่ยสีคล้ายคลึงกัน
สายรายงานมาว่ามีรถขนยาเสพติดสีขาวผ่านไปกวักมือเรียกไม่หยุด
ก็เข้าใจว่าเป็นรถที่ขนยาเสพติด ได้ไหม ได้ไหม
เขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหม ก็ดูเหมือนจะฟังเข้าทีอะดู
ทำหน้าที่อะ นะฮะก็คืออ้างเหตุว่าคือบางครั้งเนี่ย
ก็อ้างอยู่สองเหตุแล้วครับเหตุที่กระทำการไปเพื่อป้องกัน
สิทธิของตนเองเช่นยิงสวนมา
ยิงมาไม่ใช่ยิงสวนว่ายิงมาเรายิงไปนะเพื่อให้พ้นพยานอันตราย
ซึ่งเกิดจากการประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมายหรือพยานอันตราย
ใกล้จะถึงตัวถ้าได้กระทำสมควรแก่เหตุป้องกันได้ชอบด้วยกฎหมาย
ผู้นั้นไม่มีความผิด อัน นี้อ้าง อันนี้อ้างนะ อ่า อันนี้คุณชูวิทย์เคยบอกแล้ว
หมายความว่าเวลาไปสู้เนี่ยต้องอ้างอย่างนี้แน่นะอ้างว่า
นี่เราต้องการ ปฏิบัติ หน้าที่นะหรือว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่
เห็นว่าเป็นการป้องกันแต่ผมว่ามันอ้างไม่ได้นะ
กรณีแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามีพยานยืนยันนะ
นี่ถ้าไม่มีพยานยืนยันเนี่ยคุณมิ้นตายนะเพราะอะไร
ยัดแน่นอน เออเอาปืนเถื่อนไปสักกระบอกนึง
วางไว้ ข้างรถ นะเอายาไปได้ไหม จบ แล้ว
ข้อหาสองแปดแปดถึงขนาดตลอดชีวิตนะครับข้อหาของสองแปดแปดเนี่ย
คือฆ่าคนตายโดยเจตนา สิบห้าถึงยี่สิบ หรือตลอดชีวิต
หรือแม้กระทั่งประหารชีวิตแล้วแต่พฤติกรรมของการกระทำ
ติดตามผมต่อฮะเบรกหน้ามีอีกครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Beauty
สุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา
คุณมิ้นครับเวลาที่ตำรวจเนี่ยทางเชียงรายเนี่ย
เขาได้ตัวแล้วใช่ไหมมามอบตัวเขาก็ต้องทำอะไรครับ

สิ่งแรกเลยเนี่ยนะครับที่ผมเห็นเนี่ย
คือปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไปตรวจสถานที่เกิดเหตุที่เป็นด่านเนี่ยนะ

เป็นอ้างว่าเป็นด่านฝ่ายปกครองเนี่ยคุณมิ้นครับเมื่อเกิดเหตุมีคนตายเนี่ยควรจะทำยังไง

ควรจะปิดสถานที่เกิดเหตุไหมครับ

นะฮะก็พูดง่ายว่าดูในหนังก็เห็นแล้วครับ
หนัง ฝรั่งนะโอ้ยเอาเอา เชือกเชือก กั้นนะ ไม่ให้ใครเกี่ยวข้อง กั้นพื้นที่ เทปเหลืองอืม
คนที่จะเกี่ยวข้องได้ต้องเป็นเจ้าหน้าที่ในการเก็บพิสูจน์หลักฐาน
เพราะอะไรครับเพราะว่าต้องหา

นะต้องหาสถานที่เกิดเหตุมีอะไรที่เป็นพยานหลักฐาน

ก็เป็นเป็นปรากฏอีกอย่างหนึ่งว่าแหมไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าจะปิดสถานที่เกิดเหตุนะ
ข้อที่สองคุณมิ้นครับเวลาคุณมิ้นยิงเนี่ยหรือว่าใครยิงเนี่ย
ปืนเนี่ยนะปืนเนี่ยมันจะมีเขม่า เขม่าเนี่ยมันจะติดที่มือ ใช่ค่ะติดที่มือ อืม
การติดที่มือนั้นก็หมายความว่าสามารถจะไปพิสูจน์ได้ในเวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงครับ
ถ้าเป็นคนเป็นเนี่ยก็คือหกชั่วโมง
ชั่วโมงในการหารอยเขม่า ถ้าคนตาย เขาว่ายี่สิบสี่ชั่วโมง ดินปืน
ได้ทั้งโอ้ นะฮะคนตายนะฮะอันนี้คนเป็น นะฮะ
ก็คือการยิงมีเขม่านอกจากนั้นแล้วนะ
ข้อที่สามยังหาจากที่เมื่อกี้บอกนะคือปลอกกระสุนนะฮะ
ปลอกกระสุนรอยแทงของเข็มชนวนเนี่ย
ซึ่งแทงเนี่ยถ้าเป็นปืนที่มาจากกระบอกเดียวกันนะ
รอยกระสุนเนี่ยสมมุติว่ากระสุนเป็นอย่างนี้นะ
ก็จะแทงตรงนี้ก็จะแทงตรงนี้ก็จะต้องเอาปืน
กระบอกที่ยิง
ที่เขาบอกว่ามีทุกคนเอามาตรวจดูแล้วลองยิงดูซิ

ยีเนี่ยรวดเร็วถึงกันโดยทันทีการร้องเรียนเนี่ยก็เป็นไปโดยง่าย
คุณผู้ชมเรื่องที่เราเอามาพูดวันนี้อย่างเรื่องด่านตรวจเนี่ย
นี่ถือเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นด้วยความผิดพลาด
หรือจะด้วยยิงปืนขึ้นฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นคือสิ่งที่ทางหน่วยงานราชการจะต้องออกมาชี้แจง
แจ้งถึงสาเหตุชี้แจงถึงเหตุผลและชี้แจงถึงมาตรการด้วยว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก
เพราะด่านตรวจมีอยู่เยอะมากมีหลายด่านแล้วประชาชนไม่หยุดก็ไม่ได้
ผ่านไปก็ยังตายแล้วเราจะอยู่ยังไง
อันนี้คือความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่จริงของประชาชนเลย
เรื่องนี้ก็ต้องฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่าทำยังไงให้มันชัดเจน
ขับขี่นะคุณมิ้นเวลาขับไปถามได้

คำตอบที่ออกมาจะเป็นยังไงคุณผู้ชมลองตรวจสอบกันดูดีๆนะคะ
วันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้ว สวัสดีค่ะ